ที่โรงเรียนอนุบาลยะลานักเรียนระดับชั้นอนุบาล
ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หกพร้อมใจใส่เสื้อขาว
แสดงพลังบริสุทธิ์ร่วมกิจกรรมออกกำลังกาย
รณรงค์ต่อต้านในวันงดสูบบุหรี่โรค
โดยมีนายไพศาลว่องพานุสกุล

ให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับโทษของยาเสพติด
โดยเฉพาะบุหรี่และยาเสพติดชนิดอื่น

จัดกิจกรรมเดินรณรงค์ชูป้ายคำขวัญต่อต้านการสูบบุหรี่
โดยคำขวัญวันงดสูบบุหรี่โลกประจำปี สองพันห้า

โดยให้ความรู้ว่าบุหรี่ไม่ได้ทำลายสุขภาพอย่างเดียว

จากการสำรวจพฤติกรรมการทิ้งขยะ
พบร้อยละหกสิบห้าของผู้สูบบุหรี่ทิ้งก้นบุหรี่อย่างไม่เหมาะสม
ก้นบุหรี่ยังมีสารก่อมลพิษ
ใช้เวลาร่วมสิบปีย่อยสลาย
จึงเชิญชวนให้ลดละเลิกการสูบบุหรี่
เพื่อป้องกันสุขภาพและสิ่งแวดล้อม